ในช่วงที่แล้วเราติดค้างภารกิจท้าประลองความไวในการทำบะหมี่
ที่ร้านบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดงกันไว้

สิบห้าวินาทีนะครับผม ห่อที่สองกำลังมา มือหั่นก็หั่นไป
มือห่อก็ห่อไป สองห่อผ่านไปแล้วนะครับ
ใช้เวลาเป็นแค่ยี่สิบวินาทีเท่านั้นเอง
ห่อที่สามมาแล้วครับ ห่อที่สามกำลังมาแล้ว
วกเส้นเสร็จแล้วใส่จานปรุงรสปรุงเครื่อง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
บะหมี่สามห่อแต่ใช้เวลาเพียง สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด วินาทีเท่านั้น
เดี๋ยวนะนี่ถ้าหิวมากแล้วเลือกไปฝากท้องที่ร้านเจ๊แดงเนี่ย

เพราะทำเร็วเสิร์ฟไวไม่มีโมโหหิวแน่นอน
แต่เป็นถึงร้านดังแบบนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเร็วอย่างเดียวคงไม่พอ
รสชาติก็ต้องอร่อยไม่แพ้ใครด้วย
เดี๋ยวเราไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับจากเจ๊แดงกันต่อเลยดีกว่าจ้า
โอ้โหบุกเข้ามาในส่วนครัวนะครับผม

บางครั้งเนี่ยไม่ถึงตีหนึ่งก็หมดแล้วนะเนี่ย

วิชามาด้วยความมีน้ำใจ

อันนี้เส้นบะหมี่ของเราเป็นยังไงครับใส่อะไรบ้าง

ตอนเราได้สูตรมาเนี่ยเราใช้สูตรเขาเลยไหม?

สูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยเส้นไม่นุ่ม

เราก็เลยมาดัดแปลงให้เส้นเราเล็กลง

คือเราปรับปรับไปปรับมา จนได้แบบนี้ ใช่

กระเทียมผักชีพริกไทย

ทำไมถึงไม่แบบเปลี่ยนวิธีอะใช้เครื่องอะไรให้มันเร็วขึ้น
ถ้าเอาเตาอพอลโลเตาแก๊สอะไรอย่างงี้ไม่อร่อยอะค่ะ

หมูกรอบของเราเนี่ยทำยังไงเนี่ย คือเอา ต้องต้มค้างคืนนะคะ
สามชั้นไปต้มค้างคืนก่อน ไม่ต้องมีหมัก ใช่ต้มค้างคืนก่อนนะคะ

กลางไปถึงแรงและจนเบา

สุก สุก อ๋อโหขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกันเนอะ ถ้า
ถ้าพูดถึงจริงหมูกรอบที่นี่ตั้งระบบไฟมากกว่า
ไม่ต้องการจิ้มแบบที่ทุกคนทำกัน

ใช้ระบบไฟในการทอด ใช่วางระบบไฟในการทอดต้องคนชำนาญจริงจริง
เอามาดูน้ำซุปบ้างไหนน้ำซุปของเรา ช่องไหนเนี่ย จริงค่ะ ช่องนี้ค่ะ
ช่องนี้ช่องนี้ใส่น้ำซุปนี่ข้างในมีอะไรบ้างจ๊ะ

เอียวเล้งนะคะ ผักกาดขาวแห้งฮ่องกง
ผักกัดขาวแห้งเหรอ ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นประกัดขาวแห้งที่มีรสชาติอยู่แล้ว

ใส่แค่กระดูกเอเล้งกับผักกาดขาวแห้งสองอย่างนี้นะ ใช่ค่ะ
เคี่ยวกี่ชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงนะกว่าจะใช้ได้
มีปรุงรสอะไรไหม แค่นี้เลย ได้ความหวานจากกระดูกได้ความ เค็มจากผักกาด ไม่ค่ะ แค่นี้เลย ใช่

ผักกาดแห้งที่เจ๊แดงใส่ลงไปเคี่ยวในน้ำซุปนี้นะคะ เรามักจะพบเห็นกันบ่อยในเมนูอาหารของชาวจีนค่ะ
ซึ่งผักกาดแห้งนี้นะคะเป็นหนึ่งวิธีในการถนอมอาหารของชาวจีน
ที่จะนำเอาผักกาดสดที่เก็บเกี่ยวมาได้มาขยำกับเกลือจากนั้นบีบน้ำออกจนแห้ง
ก่อนเอาไปหมักกับเกลือทิ้งไว้จนความเค็มซึมซับเข้าไปในตัวผักกาดแล้วนำไปตากให้แห้งค่ะ
ซึ่งระยะเวลาในการตากก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแดดและความชื้นที่อยู่ในตัวผักกาดด้วยนะคะ
เมื่อตากแดดได้ที่แล้วก็จะได้ผักกาดแห้งที่มีสีดำแบบนี้นะจ้า
เวลาจะนำผักกาดแห้งนี้ไปทานก็มักจะเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อให้ผักกาดเนี่ยพองตัวขึ้นมา
จากนั้นก็นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่าง อย่างเช่นนำไปนึ่งกับหมูสามชั้น
ก็จะได้เป็นเมนูข้าวหยกหรือจะนำไปต้มในน้ำซุปแบบที่ร้านเจ๊แดงก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
แต่ถ้าใครอยากลองเอาผักกาดแห้งนี้ไปต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวดูบ้าง
แดงแอบกระซิบเคล็ดลับมาด้วยว่าเมื่อใส่ลงไปแล้วหมั่นชิมรสชาติของน้ำซุปด้วยนะจ๊ะ
ถ้าได้รสชาติที่ต้องการก็ให้ช้อนออก เพราะเจ้าผักกาดแห้งนี้มีรสชาติที่เค็มอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
หากใส่ลงไปเคี่ยวนานเกินไปมีหวังได้น้ำปลาแทนซุปแน่นอนจ้ะ

คือต้มนานแล้วก็เดือดไปเรื่อยแล้วก็ไหลลงมา

โอ้ทำไมต้องทำขนาดเนี้ยขี้เกียจเหรอ?

เราต้องมีวิธีไฮเทคลงมาช่วยนิดนึง

เคี่ยวนานค่ะใช้วิธีเนี้ยต้มไปเรื่อยข้างบนก็ต้มไว้

แล้วก็พอไม่พอเราก็กดลงมาก็กดลงมา

เอาเป็นบะหมี่นี่แหละบะหมี่ ค่ะ

เห็นหน้าตาแล้วก็อยากจะฝากให้น็อตห่อมาฝากสักสองสามห่อ
แต่ไม่เป็นไรร้านนี้เขามีบริการส่งฉับไว
เดี๋ยวกดแอปสั่งมาทานเอาเองก็ได้
พร้อมทานแล้วนะครับจานนี้นี่อายุรวมกันเกือบร้อยปีนะ

มีเจ็ดสิบใช่ไหมหมูกรอบอีกสามสิบรวมกันก็ร้อยพอดี

พอนะคลุกเขาเข้ากันในนี้เนี่ยโอ้โหมีทั้งเนื้อปู
มีทั้งหมูแดงหมูกรอบเกี้ยวอีก
เกี้ยวนี่ก็ทำเองนะคะไส้เกี้ยวมันไม่เหมือนที่อื่นค่ะ

ให้เยอะมากอะเนี่ยเท่ากับประมาณสองจานได้เลยนะเนี่ย

ใช่ค่ะพี่น็อตไปกินมาหลายที่รับประกันได้ว่ามันไม่เหมือน
เส้นนี้เหนียวนุ่มมาก

กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวนี่เราเจียวกันมาใหม่
ทุกวันใหม่สดแต่ละวันไม่มีของค้าง
หมูแดงนี่ย่างไม่เคยพอขายเลย

นุ่มจริงๆเพราะมันเป็นเตาถ่านมันไม่เหมือนเตาแก๊ส

ค่ะ ลองลองดูเกี๊ยวสิคะลองดูเกี๊ยวสักชิ้น

แล้วช่วยบอกลูกค้าพี่แดงด้วยนะคะเวลามาที่นี่
เกี้ยวนุ่มตัวหมูก็มีความหนืดให้เราได้เคี้ยว

คือทุกอย่างเราทำของดีดีมารวมกันในจานอะ

บะหมี่หมูแดง สี่สิบ บะหมี่หมูกรอบ แปดสิบ
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบปูแปดสิบบาท
เท่านั้นเองนะครับผมเมื่อมีของดีรวมกันอยู่ในจานกินตรงไหนมันก็อร่อยเหมือนกัน

ตอนนี้มีกี่สาขาเนี่ยบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดง

พระรามห้าหนึ่งสาขาอนุสาวรีย์หนึ่งสาขาค่ะ

ที่เป็นธุรกิจของเราแล้วเรามีเวลาดูแลมันยังไง
บริหารจัดการมีลูกมีน้องชายมีน้องสาวมีน้องสะพ้ายช่วยช่วยกันค่ะ
ช่วยช่วยกันแล้วเงินเข้าใครอะ

มันต้องอย่างนี้ดิเงินก็ต้องเข้าเจ๊แดงสิ
เงินเข้าเจ๊แดงนี่
ตอนนี้ก็มีบริการเดลิเวอรี่แล้ว

เปิดดึกเหมือนกันเนอะ เปิดดึกค่ะก็เย็นยังไม่ได้ขายเลยต้องมาขายสี่โมงเย็นไงครับพี่น็อต ใช่ค่ะโอ้สี่โมงถึงตีสองทุกวันมีวันหยุดไหม
หยุดเสาร์สองและเสาร์สี่ของเดือน

วันถัดไปมาเลยเดี๋ยวแจกเหมือนเดิม รีบๆมากันนะร้านเขาขายดีจริงๆมาดึกไม่
มีของให้กินด้วย วันนี้ขอบคุณเจ๊มากเลยครับผมครับ ถูกต้องค่ะ ครับ สำหรับโปรโมชั่นเด็ดที่เจ๊แดง
มอบให้แฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องโดยเฉพาะค่ะสำหรับใครที่ไปทานที่ร้านเพียงแค่แจ้งมาว่ามา
ตามรอยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องก็รับ
หมูไปทานกันแบบฟรีๆโต๊ะละหนึ่งจานย้ำกันอีกทีนะคะว่า

คุณผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า
เวลาสี่โมงเย็นถึงตีสองเท่านั้นค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติร้านเด็ดร้านดัง
ที่มีเอกลักษณ์ความอร่อยแตกต่างกันออกไป
แต่ถ้าความอร่อยนั้นไม่ถูกลิ้มลอง
ก็คงไม่มีทางรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนี้ได้เข้าถึงผู้คนในวงกว้างมากขึ้นนั่นเอง
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีธุรกิจร้านอาหารอยู่
แล้วอยากจะลองนำเอาความทันสมัยนี้เข้ามาเปิดโอกาสให้ลูกค้าใหม่ๆได้ลิ้มลองกัน
ก็ลองนำเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ไม่ว่ากันค่ะ
สัปดาห์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาไปค้นหาเรื่องราวความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติที่ย่านคลองสาน
พบกับเส้นเล็กต้มยำกับหมูลอยชามละสิบห้าบาท
การันตีความอร่อยและราคาถูกที่สุดในย่านคลองสานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนุ่มป้าเยา
ต่อด้วยเส้นใหญ่ราดหน้าจากร้านเส้นเก่าแก่ประจำย่านกับร้านสอราดหน้า ห้าศูนย์เก้า
ปิดท้ายด้วยพาสต้าดวงฤทธิบุญนาครสจัดจ้านแบบไทย
ฟังแค่ตัวอย่างเนี่ยก็อยากจะสคริปต์ไปสัปดาห์หน้าแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเสาร์หน้าถึงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงเมื่อไหร่
เตรียมชิดติดหน้าจอไว้ให้ดีแล้วเจอกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป